ที่ชัยนาธมีเรื่องอยากให้ไปช่วยกันลุ้นหน่อยค่ะ
วัวแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งก็กำลังเล็มย่าสบายอารมณ์เลยนะคะ

ย่าอยู่ดีร่วงตกลงไปกลิ้งตกลงไปในคลอง
แล้วขาเนี่ยมันจมอยู่ในโครนขึ้นมาไม่ได้ค่ะ
ทีนี้ลูกเนี่ยมองไปมองมาเอาแม่หายหิวนมแล้วก็ร้องเรียก
ชาวบ้านนะก็ต้องมาช่วยกันเนี่ยนี่คือวัวตัวแม่นะคะ
มันกลิ้งตกลงมามันเป็นเนินไม่สูงมากล่ะค่ะ
แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นโครนมันขึ้นมาเองไม่ได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่หมู่ห้าในตำบลดงคอนอำเภอสรรคบุรี
คลองน้ำเนี่ยมันแห้งขอดไปเหลือแต่ดินโครนค่ะ
คันคลองเนี่ยไม่ได้สูงขนาดที่คนจะขึ้นไม่ได้
แต่ว่าสูงขนาดที่วัวมันขึ้นมาเองไม่ได้นะคะ
มีแม่วัวตัวนี้อายุประมาณแปดปีร่วงตกลงไปค่ะ

อยู่ในสภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้มาสามชั่วโมงแล้วค่ะ
ลูกวัวอายุไม่ถึงเดือนก็ร้องเรียกแม่ใหญ่เลย
หิวนมก็หิวหาแม่ไม่เจอก็ด้วย
งงกันไปหมดทีนี้แม่วัวได้ยินเสียงลูกร้องก็ร้องขานรับนะ
อารมณ์ว่าแม่อยู่นี่แต่แม่ขึ้นไปไม่ได้จริงลูกเอ้ย
ชาวบ้านเขาได้ยินค่ะเขาก็เลยเนี่ยต้องไปตามคนเกณฑ์คนกันมาช่วยเหลือนะคะ
ใช้เปรยวนเนี่ยสอดเข้าไปใต้ท้องและอกต่อกับเชือก
เข้ากับรถกระเช้าแล้วก็ค่อยช่วยกันยกเจ้าวัวตัวนี้ขึ้นมา
ชั่วโมงนึงอะค่ะ กว่าจะสามารถเอาเจ้าวัวตัวเนี้ยขึ้นมาจากโคลนข้างล่างได้อย่างปลอดภัย

โอ้โหมันก็อ่อนเพลียนะมันก็ขยับตัวเองไม่ได้แล้วอะ
งานหนักเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะด้วยความใจดีของชาวบ้านด้วยเนาะ
แล้วก็การร่วมแรงร่วมใจกันและความอึดของแม่วัวค่ะ รอดมาได้นะคะ ยินดีด้วยนะ
แต่ก็สงบนิ่งนะ ไม่ไหวติงด้วยความเหนื่อย
ชั่วโมงแบบคือจมอยู่ตรงนั้นคือเชื่อว่าจังหวะที่ตกลงไปตอนแรกมันก็พยายามแบบตะกุยตะกุยจะขึ้นมันขึ้นไม่ได้